นั่นคือการไล่จับผู้ค้าอันนี้มาไล่จับผู้เสพบ้างค่ะ
โอ้โหก็ทรหดไม่แพ้กันคุณนัทพงศ์ค่ะ
ไล่ตั้งแต่เพชรชบูรณ์จนไปจนมุมที่นครราชศรีมาค่ะ
คนคนร้ายเมายาบ้าคุณผู้ชมค่ะขโมยรถบรรทุกแล้วขับหนีข้ามจังหวัด
ตำรวจนี่ไล่ตามเลยค่ะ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
ที่ตำรวจเนี่ยปฏิบัติงานไล่ล่ารถบรรทุกคันนี้นะคะเป็นรถบรรทุกอีซูซูสีขาวมาจากพื้นที่สภ.ฮะเมืองลพบุรีนะคะก็ขับไล่ล่าคนร้ายเขาขโมยมานะคะมีรถวิทยุของตำรวจทางหลวงรถสายตรวจสภ.โคกเจริญไล่ตามมาคนร้ายหลบหนีเข้ามาในเขตพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาแล้วตอนที่หลบหนีเนี่ย ขับชนรถตำรวจพัง ครับ
ปิดถนนก็ใช่ว่าจะยั้งได้นะคะคนร้ายเนี่ยข้ามเกาะไปอีกฝั่งหนึ่งอะ
ปิดตรงนี้ไม่ให้วิ่งไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลยมุ่งหน้าไปที่อำเภอด่านขุนทศ
แล้วก็ขับหนีมาเรื่อยจนถึงอำเภอศรีคิ้ว
ตำรวจต้องใช้รถบรรทุกอ้อยหลายสิบคันค่ะ
เอามาช่วยปิดถนนสายด่านขุนทศศรีคิ้วปิดทุกทาง
จนสุดท้ายจับได้ในที่สุดนะคะ
ควบคุมตัวคนขับรถคันนี้เอาไว้ได้
รวมระยะทางไล่ล่าเนี่ยกว่าร้อยกิโลนะคะ
ขับข้ามสามจังหวัดแปดอำเภอ

คืนนั้นตำรวจทำงานกัน
เรียกว่าต้องวอลประสานกันตลอดเส้นทางทีเดียว
คนร้ายรายนี้คือนายเทิดพงศ์พรมงามค่ะ

ก็อยู่ในสภาพเหม่อลอยผู้จาวกวนแล้วค่ะ
โอ้โหแล้วขับรถอะขับรถหนีเป็นร้อยกิโล

ตอนที่ตำรวจเขาไปจับคนขับรถคันนี้นะคะ
คือคือรถบรรทุกคันนี้เนี่ยมีกระดาษฟรอยด์นะคะยาบ้าหนึ่งเม็ด

แล้วก็ส่งให้สพเมืองรบบุรีต่อไป
นี่ค่ะโอ้โหกว่าจะจับได้นะคะ
สกัดจับมาเป็นแล้วก็ไล่ตามมาเป็นร้อยกิโลนะคะ
เจ้าของรถบรรทุกชื่อว่านายเกรียงไกรวงจิตค่ะ

ก็เลยโทรถามคนขับบอกรถไปไหน
คนขับบอกรถก็อยู่ที่ไซส์งาน

ก็เลยต้องประสานตำรวจไล่ล่านี่แหละค่ะ
ตำรวจก็จับได้ในที่สุดนะคะ
นายเทิดพงศ์พรมงามติดยานะคะ
เหม่อลอยพูดจาวกวน
เนี่ยค่ะก็มารู้ทีหลังว่าที่ขับไปได้
เพราะว่าคนขับรถเนี่ยเสียบกุญแจคาเอาไว้

โอ้โหเหมาะเจาะเลย
คือเขาก็ไม่คิดว่าจะมีคนร้ายใจกล้า

ก็คือเหมือนกับเข้ามาในพื้นที่แล้วขับไปเลยนะคะ
แล้วไซส์งานก็มีการตรวจสอบเข้าออกอย่างเข้มงวด
แต่เนี่ยค่ะก็เป็นรูรั่วนะคะ
ที่คนร้ายขับมาได้เป็นร้อยกิโลค่ะ

ก็ตามเอาไว้ได้ทันค่ะ